ปัญหาเด็กแว้นเนี่ยก็มีอยู่ทุกพื้นที่นะฮะปรามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที
คุณผู้ชมก็ส่งมาจับได้ก็ส่งไปฝึกทหารเลยจะได้มีระเบียบวินัยกันนะฮะ
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะสามารถแก้ไขได้หรือเปล่ามีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งเขาเตือนแล้วว่าอย่ามาแว่นแถวนี้นะ
อย่าให้เจอนะล่าสุดผ่านไปเจอไหนคันไหนที่มันแป้นแป้นแป้นเมื่อกี้ถอดท่อมา ทุบตุ้มตุ้มตุ้มเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ท่อก็พังนะฮะไปดูบรรยากาศช่วงนี้แล้วเด็กแว้นเขาร้องขอว่าอย่าทำของเขานะครับเอาไปฟังครับ
ก่อนไปผู้ใหญ่ก็อย่ามาแว้นแถวนี้นะ
คนถ่ายก็เอาเกินไปเกินไปคนถ่ายก็เป็นเพื่อนนะ
แว้นสายโจเขาก็โอ้เกินไปหรือเปล่ามันเกินไป
คนที่ยกค้อนปักปักปักเนี่ยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เรื่องนี้ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมก็ตามภาพที่เห็นคือผู้ใหญ่บ้านขับรถผ่านมาเจอกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้
มันเสียงดังเวลามันขับกันเกิดแป้นใช่ไหมมันเสียงดังชาวบ้านเขารำคาญกัน
สั่งให้ถอดนะคันไหนที่ดังถอดออกมาเอาท่อมาแล้วทุบเลยทุบต่อหน้าวัยรุ่นกลุ่มนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ส่งท้ายว่าอย่าแว้นแถวนี้อีกนะ นะเพราะอย่างที่รู้กันว่าท่อเนี่ยมันเสียงดังแล้วมันน่ารำคาญนะครับ
ชาวเน็ตเห็นแล้วก็ ชื่นชม ชื่นชมผู้ใหญ่บ้านที่ใช้ไม้แข็งที่กล้าจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับกลุ่มเด็กแว้นที่ไปแต่งรถ
มันท่อมันเสียงดังจนปวดหูรำคาญแต่บางคนก็บอกว่าเอผู้ใหญ่มันเกินไปหรือเปล่าน่าจะให้ตำรวจจัดการดีกว่าไหม เอากฎห่ มายเข้าว่าดีไหมอะไรแบบนี้เตือนไปทางคุณพ่อคุณแม่ดีไหม เรียกมาสั่งสอนตักเตือนกันไปดีเปล่า ใช
อะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นความเห็นทั้งสองฝั่ง
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้การจัดการกับกลุ่มเด็กแว้นแบบนี้เหมาะสมไหม
หรือมีวิธีที่มันเหมาะสมกว่าก็ส่งเข้ามาได้เดี๋ยวมีกระเป๋ามอบให้ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ